รู้ใช่ไหมว่าถ้าไม่ได้แชมป์นี่เกิดอะไรขึ้น
เจอสนามซ้อมไม่มีใครบอกผมเลยว่าผมไปแล้วต้องไปเล่นเซนเตอร์
ไม่ต้องสนใจโค้ชโย่ง

วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเด็กที่ผมคิดว่าเราควรจะพูดคุยกับเขาให้มากขึ้น
เพราะว่าเราเห็นในสนามจากการที่เขาแจ้งเกิดเต็มตัวในศึกอาเซียนคลับ สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา
ก่อนจะเดินทางไปสิงคโปร์ผมว่าไม่มีใครเชื่อหรอกครับว่าเขาจะเป็นตัวหลักในฐานะดาวรุ่งหน้าใหม่ทีมชาติไทยชุดใหญ่

อะไรคือส่วนสำคัญที่หล่อหลอมเขาให้เป็นนักเตะที่นิ่งเกินวัยและก็เล่นภายใต้ความกดดันได้ดีขนาดนี้
เอาเป็นว่าทุกเรื่องราวที่ผมได้คุยกับน้องทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตมันสะท้อนตัวตนของนักเตะคนนี้

อันนี้เหรียญอาเซียนคลับถูกไหม ใช่

หน่อย โอ้โห เชิญครับ
กลับมาเป็นแชมป์สร้างความสุขให้คนไทยนะ
ถามจริงตอนก่อนเดินทางไปเนี่ย กดดันไหม

เพราะรู้ใช่ไหมว่าถ้าไม่ได้แชมป์นี่เกิดอะไรขึ้น

แล้วเราเองเนี่ยก็คือโอเคเป็นดาวรุ่งหน้าใหม่ในทีมชาติ
แต่โอกาสที่มันสำคัญมากกว่าพี่ก็อึ้งเหมือนกันว่า
เฮ้ย บ้าน่ะกฤษฎากาแมน เซนเตอร์ตัวจริง

ตอนที่ติดทีมชาติแล้วลงซ้อมวันแรก
รู้มาก่อนไหมคือมาโน่บอกไหมว่า

หรือว่าเจอสนามซ้อมปุ๊บแล้วจับบล็อกลงเลย

ตั้งแต่มีชื่อไม่ไม่มีใครคุยเรื่องนี้เลย
แล้วมันทำความเข้าใจยากไหมเล่าให้เราฟังได้ไหมเรา
เราเองก็เห็นมาโน่เอาพูดตามตรงนะ
คืออาจจะบอกว่าเราค่อนคอร์ดแล้วอาจจะด้อยค่าเขามากไปหน่อย

เราเห็นอะไรในความเป็นมาโน่ที่ทำให้รู้สึกว่า

เขาก็แบบพยายามจะรวมให้แบบนักเตะแบบคิดไปในทางเดียวกันก่อน
อย่างแรกคือแบบตำแหน่งการเล่นก็คือแบบอาจจะแบบบอกให้เข้าใจง่ายๆก่อน
ให้เล่นแบบง่ายๆว่าเขาต้องการแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ใช่ อย่างของแล้วแสดงว่าเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรในความเป็นเรา
ไม่ได้เปลี่ยนเลยเขาไม่ต้องบอกเลยว่าผมให้ผมทำอะไร
แสดงว่าไอ้จังหวะที่เซ็ตบอลมันจะออกไปทางไหนก็ตาม
หรือว่าอาจจะแทงบอลทางลึกอะไรก็ตาม
ที่มันเป็นจังหวะที่ได้ประตูจากการออกบอลของและบ้างในบางส่วนเนี่ย
เขาให้เราคิดเลือกอิสระทุกอย่าง เองหมด อิสระ เล่น
อิสระแล้วแต่เราเล่นเลยครับคือแบบ

แล้วเราก็ใช้จังหวะอย่างเงี้ยเล่นบอลเท้าสู่เท้าแล้วก็ไปยิงประตู
ก่อนไปกับหลังไปแตกต่างกันยังไง
ต่างๆผมก็ ก่อนไปอะความคิดมันก็แบบ
แค่ได้เข้าร่วมแค่ได้ไปร่วมได้ไปร่วมซ้อมได้ ไม่ได้คิดว่าจะลง

ก่อนเลยตอนแรกก็คือแบบแต่พอได้ไปซ้อมมันก็แบบโค้ชให้ลงแบบเราก็บอกว่าแบบให้เราเล่นอย่างเงี้ยมันก็โอเคมันก็เปลี่ยนเราเราก็แบบพยายามฝึกซ้อม
แบบตามที่เขาต้องการ เขาต้องการอะไรเขาก็บอกเราแล้วก็ให้เราทำเราก็ไปทำ

เพราะว่าคำตอบเนี่ยมันมีผลนะ

คือในอาเซียนกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยมันก้าวข้ามแล้วขาดไม่ได้
แต่ว่าไปเจอในเอเชียอันนี้แลกเปลี่ยนกันนะ
พี่เจมองว่ามันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
ผมก็มองผมว่ามันเป็นปัญหาผมแน่
ผมก็รู้ว่ามันต้องเป็นปัญหาในระดับเอเชียครับ

เฮ้ยมันโอเคกับเรื่องของทางบอลจังหวะ

อันนี้ถามจริงมันมีผลไหม

เฮ้ยฟาบิโอคานาวาโลมันก็บัลลังดอร์จาก

ความคิดผมแบบในเวลาที่ผมเล่นอะ
ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอุปสรรคของผมไง

ผมก็จะเก่งกับจังหวะแบบจะขึ้นโหม่งแล้ว
ผมก็แบบอย่างน้อยๆผมก็คือแบบ

ไม่ต้องสนใจโค้ดโย่ง

แบบมันได้เติมได้มีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
พอมาเล่นข้างหลังอะมันเล่นสบาย

ไม่ต้องรอบด้านมันแต่มันแต่ว่ามันสนุก

ไม่ต้องมีใครมากดดันข้างหลังเราเลยอะไรเงี้ย
สรุปสบายหรือสนุกแค่นั้นเอง สบายหรือสนุก ตอนนี้มัน

ตอนนี้มันมันมันได้หมดแล้วครับผมว่า
ผมก็พร้อมเล่นสองตำแหน่งแต่ว่าสองตำแหน่งนี้นะ
อ่านโซเชียลทุกเรื่องหมดแล้ว
รู้สึกยังไงกับข้อความที่อาจจะมองว่า

ผมว่าทำงานเกือบตลอดทั้งวัน

ทำเช้าเสร็จก็เข้าออฟฟิศพอออฟฟิศพอ
ช่วงบ่ายชุดใหญ่จะเริ่มซ้อมอีกก็มาอยู่ที่สนามอีกแหละ ครับ อ่า จนชุด

พูดถึงโค้ดเฮงในมุมที่ อยากจะสื่อสารถึงแกหน่อยแล้วกัน
แต่เอาจริงพี่เฮงเขาบอกว่าเรามีความพิเศษมากกว่าคนอื่น
คือมี vision ในการเล่น ก็คือเหมือนกับว่ามุมมองในการเล่นฟุตบอลที่มันแตกต่าง
ซึ่งเป็นพรสวรรค์อย่างเงี้ยเขาเคยคุยกับเราไหม
เขาก็บอกครับเขาบอกว่าเนี่ยอาจารย์เห็นแบบอย่างนี้ปุ๊บ
เวลาเราลงไปเล่นในเกมอะก็ให้เราทำ ทำจุดเด่นที่เรามีให้ทำออกมาทำบ่อยๆอะไรเงี้ยครับใช่ อ่า
เคยได้ยินคำนี้แล้วมันจี๊บไหมคำที่พี่เฮงชอบเขาบอกว่า
เวลาก่อนจะลงเล่นบอกว่าให้สลัดกางเกงก่อนให้เอามดออกจากกางเกง

จริงเขาบอกว่า วันไหนจับบอลลั่นหรือว่าอะไรเงี้ยท่าน
ถ้าเขาไม่ได้บอกให้จับบอลลั่นหรือจับอะไรเงี้ยบอลอยู่ในกางเกง
เขาบอกว่าเนี่ยมดอยู่ในกางเกงนี่ไงเขาบอกว่าจับบอลลุกลี้ลุกลนเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าอ๋
คือเขาเปรียบเทียบ อ่า เขาคืออยากให้เล่นให้มันนเปรียบ เทียบ
นิ่งหน่อย อีกประโยค ใช่เขาบอกนิ่งๆหน่อย
หนึ่งที่พี่ได้ยินบ่อยมากเลย เดินมาใกล้แล้วก็มึงไหวปะวะ
ทักทักก่อน หรือหลัง ก่อน แข่งเหรอ ทักก่อนแข่งทัก ก่อน เดินมา
พอลงไปเล่นนะไม่ไหวจริงๆ
คิดว่าเสียดายไหมที่พี่เองไม่ได้ทำงานแบบระดับชาติอะไรอย่างนี้
หรือว่าเป็นความสุขของของชลบุรีมากกว่าที่ได้โค้ช

แต่แบบถ้าอยากจริงๆก็ ก็เสียดายเหมือนกันนะ
คือแบบอยากให้แบบในระดับชาติแบบได้พัฒนาไปแบบ
ในทางที่แบบที่ดีแบบดีขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับใช่

เหมือนเคยเกือบจะถูกประเมินไม่ผ่านนี้ป่ะ

ก็ผมเข้ามาปีแรกสิบสามปุ๊บ

พอมันสู้รุ่นรุ่นเดียวกันอะในในชลบุรีตอนนั้น

พอแบบสิ้นปีก็จะประเมินอีกทีนึง

มีเวลาแบบพัฒนาตัวแบบถ้าถ้ายังไม่

แล้วแล้วแบบคนที่เขาจะคัดออกเหมือนเขาแบบ

ความรู้สึกก็คือนั่งรถกลับจากโรงเรียนไม่มีใครคุยกันทั้งรถบัตร

จำโมเมนต์ตอนที่แบบว่าต้องห่างกับพ่อกับแม่นะ

แม่เล่าให้พี่ฟังบอกเมื่อกี้บอกว่า

วิ่งตามรถร้องไห้ด้วยเหรอ เอา มีครับมี

และเตะฟุตบอลเนี่ยก็จะเห็นแม่
อย่างสมมุติว่าถ้าชลบุรีไปแข่งแม่ก็ตามไปดู

ที่ไม่ได้อยู่กับแม่เลยหลังจากที่

เอาแบบไม่ได้อยู่แบบด้วยกันทุกวันเต็มๆก็นี่ก็เกือบสิบเกือบสิบปีครับ
ยิ่งยิ่งตอนที่แบบสิบขวบอะที่ตราดอะจะยิ่งกว่าหน่อย
ตราดคือไปนอนพักบ้านอาจารย์แล้วก็ไปเรียนซ้อมบอลด้วยนะตอนนั้นช่วงนั้น
ก็หนักก็เด็กด้วยครับก็อยากกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่มีความ
คิดถึงบ้านแบบอยากกลับบ้านร้องไห้ คือ คือพ่อผมโหด โหดด้วย จริงๆแล้วแต่
เด็กคือแบบ แบบมี basic เปิดบอลจ่ายบอลเดียวแต่
ก็คือแบบเพราะว่าแบบเห็นแบบผมแบบเดินแบบ

ขึ้นรถมานี่เอาเลยนะ จะเล่นต่อไหมบอลอะ
อย่างเงี้ยใช่ผมบอกเล่นต่อครับถ้าเล่นต่อต้องวิ่ง
ร้องเลยตอนนั้นเรียบร้อย นั่งรถกลับบ้าน โอ้ โหแม่มาก่อนแม่
นั่งคุยกันไปสักพักอยู่ดีๆผมก็ไม่รู้คิดอะไรเหมือนกัน
อยากจะถามความรู้สึกพ่อแม่ของเขาซะงั้น
ซึ่งก่อนจะเริ่มสัมภาษณ์รู้นะครับว่าเขาขี้อายและก็พูดไม่เก่ง
แต่บางทีความเร็วทำอะไรแบบสดไม่ต้องให้เตรียมตัว
มันก็ทำให้เราได้เห็นความจริงอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่
นั่นคือแววตาของความภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้
และความเสียสละที่พ่อกับแม่คนหนึ่ง
ทิ้งเวลาส่วนตัวของตัวเองเพื่อลูกของเขาครับ

วิ่งตาม สมมุติว่าก็ส่งกันเรียบร้อย
ร้องจะจะกลับอะจะกลับบ้าน ตอนนั้นอยู่ที่อยู่ที่ตราดอยู่ครับ ช่วงสิบขวบไหมตอนนั้นอะสิบขวบสิบเอ็ดขวบเอง ก็แสบเหมือนกันเอาเรื่องเหมือนกันนะตอนเด็กใช่ไหมแล้วจะดื้อเหมือนกันนะโอ้ร้องร้องตามแล้ว
ทำไงแม่ทำไงตอนที่แบบเห็นลูกแบบลูกตามรถอะ ก็ต้องทิ้งอะ
มีช่วงหนึ่งแบบ ช่วงแรกก็แบบทิ้งพอช่วงหลังแบบผมไม่เอา

ต้องไปรับไปส่งทุกวัน

สิบโลอะทุกวันผมต้องขับรถวันแปดสิบโล

ลับบ้าน ใช่เพราะผมไม่รู้

พ่อกับแม่ครับ ก็ต้อง

ถ้าเรื่องฟุตบอลนี่ก็ต้องให้แบบว่าต้องขยันแล้วต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปให้มากกว่านี้
ครับอันนี้มันต้องบอกต้องบอกเขานะไม่ใช่บอกผมนะ
แล้วอันนั้นผมบอกทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ เพราะผมจะเน้น เน้นให้ให้ซ้อมหนักอ่า ครับ
บังคับผมอะแต่ผมแบบบางทีผมก็ไม่ค่อยเอา ใช่ก็มีบ้างมีบ้างครับ
แม่ครับ กับลูกคนนี้
ไม่มีอะไรจะมา ทำให้เต็มที่
เรื่องในวัยเด็กเป็นเรื่องที่ไม่รู้ว่าแล้วจำได้ไหม
เฮงก็เคยบอกว่าและเป็นเด็กในรุ่นน่าจะสองคน
โค้ดเฮงเขาจะให้เด็กทุกคนเขียน

ฝันนะแต่ละคนอยากอยากอยากโตขึ้นไปอยากเป็นอะไร

ผมบอกว่าผมอยากไปเล่นบอลที่ยุโรป
อนาคตคือตั้งเป้าใช่ไหมว่าสักครั้งหนึ่ง

ที่ไหนก็ได้ต่างประเทศที่แบบ สามารถพัฒนาเราได้
หรือว่าดีกว่าที่ประเทศไทยเรา
ชัดเจนนะครับก็ยังไง ท่านผู้บริหารท่านใดที่อยากจะซื้อนะครับ
ก็ยื่นเข้ามานะครับ

ไม่รู้ว่าเขาจะไปไม่ไปไม่รู้นะครับ
แต่ว่าโอเคสโมสรมุมหนึ่งก็ก็อยากจะเห็นและไปจุดที่
สโมสรเป็นคนจัดการผมอยู่แล้ว
เป็นคนแบบ ถ้าสโมสรให้ไปที่ไหนผมก็ต้องไปอยู่แล้ว
แต่มันเห็นจริงนะว่าทีมชาติเรา

คือฝีเท้าเอาตรงนะพี่เจก็อยู่กับฟุตบอลมา
คือเราอาจจะไม่เตะบอลเก่งแต่เราเห็นว่าฝีเท้าไม่ต่างกันหรอก
แต่สิ่งที่มันเหนือกว่าแม่งคือคลาสเว้ย
คลาสฟุตบอลน่ะ เจอุ้มมี ร่างกาย

แบบว่าอ่อนไปแล้วอ่ะ
แบบหัวเอเชียแล้ว อะใช่ ใช่ มันดู สบายคือเหมือนกับว่าเขาเจองานยากมาพอเขามาเล่นตรง เนี้ย คือ

มันอาจจะต้องพัฒนาไปจุดที่ดีกว่าไหม
โอเคทุกคนก็อยากไปจุดที่มันโอเคกว่าอยู่แล้ว

ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปต่างประเทศกันหมด